แล้วเขาเขาไม่ได้ถอยหลังเข้าซองเหมือนคันอื่นแต่เขาเอาหน้าเข้า
แล้วดูจังหวะพยายามจะถอยออกนะคือมันชิดมาก
คลิปนี้สักประมาณสองนาทีกว่าค่ะคุณผู้ชม
แล้วดูสิรถคันขวามือในภาพเนี่ย
ปริญญาพรศรีคุณเป็นเจ้าของรถเก๋งคันขวาคันที่ถูกชน
ก็เอาคลิปวิดีโอที่พลเมืองดีเขาบันทึกภาพไว้ได้มาโพสต์
แล้วดูป้ายแดงฮุนไดคันนี้เขาถอยออกจากช่องจอดคุณผู้ชม
แล้วเดี๋ยวดูจังหวะสุดท้ายคือถอยเข้าถอยออกอยู่อย่างนี้
ทีแรกมีคนมาช่วยดูมีคนมาช่วยบอกแล้วนะ

โอ้ยกันชนครับ

แล้วหลังจากนั้นนะคุณไดคันนี้ขับออกไปเลย

ไม่ดูเลยนี่เปิดมาฟรีสภาพค้างไว้นี่เป็นหน้าคนขับนะ
โงกหน้าออกมาดูใช่
เกิดเหตุขึ้นในห้างแถวปฐุมธานีช่วงเย็นเมื่อวานค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็สอบถาม
คุณปริญญาพรเจ้าของรถคันที่โดนชน

ขับไปจอดที่ลานจอดรถของห้าง

พอกลับมาตอนหกโมงเย็นอุ้ยตกใจอะ

รอปภบอกว่ามีพลเมืองดีถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
ตอนที่รถตู้ฮุนไดป้ายทะเบียนป้ายแดงเนี่ยนะคะ
ถอยหลังแล้วมันครูดด้านข้างอะค่ะ
หัวเกลียนหน่อยขับออกไปเลย
เธอไปแจ้งความแล้วที่สพประตูน้ำจุลาลงกรนะคะ
ตำรวจบอกว่าเกิดในที่เอกชน

ก็เลยเอาคลิปมาแชร์ลงโซเชียลค่ะ
ช่วยให้คนในโซเชียลเนี่ยนะคะ
ช่วยตามหาหน่อยแล้วมารับผิดชอบหน่อย